กลับมาว่ากันด้วยเรื่องของราคาทองคำกันอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ได้ทำสถิติสูงสุดตลอดการ
แต่มาวันนี้ค่ะกลับลดลงติดต่อกันถึงสามวัน
ราคาทองคำนะคะร่วงลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออน
แล้วก็แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง เดือนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วกังวลว่าจะเป็นไปในทิศทางลบใช่ไหมคะ
ก่อนปิดปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
คำตอบจะเป็นอย่างไรเรามาไล่เรียงไปพร้อมกันค่ะ
ราคาทองคำนะคะที่เพิ่มขึ้นตลอดช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
ก็เกิดจากนักลงทุนนั่นเองค่ะซึ่งนักลงทุนเนี่ยได้หอบเงินสดนะคะ
ถามว่าทำไมเขาต้องหอบเงินสดไปลงทุนนั่นก็เพราะว่าเขาหวาดระแวงค่ะ
หวาดระแวงว่าจะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการที่เกิดไวรัสโคโรนาระบาด
แพร่กระจายไปทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่า สามสิบสอง ล้านราย แล้วก็เสียชีวิตมากกว่า เก้าแสน รายค่ะ
ซึ่งผลจากความหวัดกลัวในครั้งนั้นนะคะได้ส่งผลให้ราคาทองคำค่ะดีดเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบสี่
แล้วก็นับจากต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนะคะ หุ้นทองคำของสองเหมืองทองยักษ์ใหญ่โลก ก็ดีดตอบรับแล้วกว่า ห้าสิบ
ส่วนเหตุที่ราคาทองคำร่วงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านะคะนั่นก็เป็นเพราะว่านักลงทุนค่ะได้เทขายทำกำไร
จากแรงกดดันสกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าค่ะ โดยแตะระดับ เก้าสิบสี่จุดหกศูนย์ สูงที่สุดนับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
และความต้องการจิวเวอรี่ค่ะก็ลดลงด้วย โดยเฉพาะอินเดียค่ะ หนึ่งในประเทศที่มีการบริโภคทองคำมากที่สุดในโลก สัดส่วนคิดเป็นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เมื่อกำลังเผชิญอยู่กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ทำให้ความต้องการบริโภคทองคำนั้นลดลง
แล้วราคาทองคำนะคะที่มีการประเมินไว้ว่าจะกลับมาพุ่งนิวไฮอีกครั้งนั้นจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
หากมองไปที่ตลาดทองคำเมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะก็คงเห็นกันแล้วว่าราคาทองคำค่ะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้น
ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการเข้าซื้อเกรงกำไรโดยมีปัจจัยหลายอย่างเป็นตัวเร่งค่ะ
ปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่หนึ่งคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สามพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ซึ่งดูแล้วนะคะหลายๆคนรวมถึงนักลงทุนเองเนี่ยมองเห็นแววความยุ่งเหยิงมาแต่ไกลแถมผลการเลื
ตั้งนะคะก็ยังไม่มีความแน่นอนยากจะคาดเดาค่ะคนก็เลยกลัวกันสองก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลค่ะที่ตกฮวบกันทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็สามค่ะการอัดฉีดสภาพคล่องโดยธนาคารกลางทั่วโลกที่ทั้งระบบธนาคารกลางสหรัฐและก็สกุลเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าค่ะ
และสี่ค่ะสถานการณ์การค้าที่ตึงเครียดไปทั่วโลกรวมถึงความเสี่ยงทางการเมือง
ที่จะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่ยุโรปนะคะอย่างอังกฤษเนี่ย
ก็มีการตั้งรับระลอกสองจนถึงเคยมีการข่าวประกาศว่าจะมีการล็อกดาวน์
แต่สุดท้ายแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนค่ะ
ปัจจัยที่ว่านี้นะคะเป็นแรงผลักดันค่ะให้ราคาทองคำ
ทำสถิติถึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนในระยะอันใกล้ค่ะ
และก่อนปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็อาจพุ่งขึ้นมากกว่า สองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์จากระดับปกติ
และในอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะคะ ก็อาจอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามนะคะสำหรับช่วงนี้
มองว่าราคาทองคำยังมีแนวโน้มเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
โดยแนวต้านแรกนะคะที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ อาจมีแรงเทขายออกมาค่ะ
ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์
แต่หากไม่ผ่านนะคะแนะนำเปิดสถานะขายเพื่อรอซื้อคืนค่ะเมื่อราคาอ่อนตัวลง
เพียงแค่การลงทุนในทองคำจริงเท่านั้นนะคะการซื้อหุ้นทองคำก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่นักลงทุนเองเนี่ย
มองเห็นกำไรแล้วก็อาจทำกำไรได้มากกว่าทองคำจริงด้วยซ้ำค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าหุ้นทองคำจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะคะ วันนี้เราคัดสรรมาให้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ
คาดการณ์ของบรรดานักวิเคราะห์ที่มองว่านี่จะเป็นหุ้นทองคำที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าหนึ่งในสามตัวนะคะก็คงหนีไม่พ้นหุ้นเหมืองทองค่ะนั่นก็คือบาริโก
หนึ่งในบริษัทเมืองทองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกผลิตทองคำมากกว่า ห้าแสน ออนต่อปี
ซึ่งคาดว่าผลผลิตทองคำเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านออนซ์ต่อปีค่ะ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
และตัวที่สองค่ะก็คือ Franco Nevada บริษัทสตรีมมิ่งทองคำนะคะ
ที่เป็นที่ครอบคลุมทั้งทองคำเงินทองคำขาวหรือแม้แต่น้ำมันและก๊าซค่ะ
โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากทองคำถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และตัวสุดท้ายก็คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ ค่ะ
กองทุนประเภทหนึ่งในกองทุน อี ที เอฟ ที่ถือครองทั้งหุ้นเหมืองทองคำและหุ้นสตรีมมิ่งทองคำค่ะ
หากย้อนไปวันที่ สาม และ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ได้กว้านซื้อทองคำค่ะ
มาถือครองกว่า สิบห้า ตัน รวมทั้งหมดมีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ตัน
มากกว่าเงินสำรองของธนาคารแห่งอังกฤษถึงสี่เท่าค่ะจากภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
แนวโน้มทองคำยังคงเป็นไปในทิศทางบวกส่วนใครนะคะอยากลงทุนแบบไหน
ก็ขอให้ระมัดระวังในการลงทุนด้วยเพราะการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงค่ะ